จำได้ไหมคะวันก่อนเราเล่าให้ฟังที่ว่า
มีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้เขาไปตีกอล์ฟกัน

แล้วปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุคือรถกอล์ฟ
มันชนกันจนทำให้ตกน้ำ

ซึ่งเจ้าหน้าที่เองยังคงระดมกำลัง
ค้นหาร่างของนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้อยู่
ล่าสุดพบแล้วหนึ่งร่างนะคะ
เจ้าหน้าที่กองพันธหารปืนใหญ่ที่

ร่วมนำเรือออกลาดตระเวนในแม่น้ำน่าน
เพื่อค้นหาร่างของชายชาวเกาหลีใต้สองคน

ในพื้นที่ตำบลศรีพิรมจังหวัดพิศนุโลก
วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ

ทีมนักประดาน้ำของมูลนิธิหลายแห่ง
ร่วมปฏิบัติการค้นหาอย่างต่อเนื่อง

พบศพชายชาวเกาหลีใต้แล้วหนึ่งคน

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตรนะคะ

นายจุนยองซังอายุหกสิบแปดปีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำศพส่งโรงพยาบาลพุทธชินราช

ส่วนผู้สูญหายอีกคนนึงที่ยังหาไม่พบนะคะ

ซึ่งตลอดทั้งวันทีมค้นหาเจออุปสรรค

ความลึกของน้ำที่มากกว่า สิบสี่ เมตร

แล้วก็ไหลเชี่ยวเป็นน้ำวนด้วย
ตำรวจภูทรพรมพิรามสอบสวน
ก็รู้มาว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือ

เพื่อจะข้ามไปยังสนามกอล์ฟอีกฝั่งหนึ่ง

ก็รีบกระโดดน้ำลงไปช่วยเหลือค่ะกลายเป็นว่าจมหายลงไปทั้งคู่
พอดีมีพลเมืองดีที่ผ่านมาประสบเหตุพายเรือเข้าไปช่วยภรรยาที่ตกลงไปในน้ำ
แคนดี้ขึ้นมาจากน้ำได้ส่วนอีกคนนึงที่นั่งอยู่ในรถคันที่สองเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะก็เลยกลายเป็นว่ามีเพียงผู้ชายทั้งสองคน
เป็นคนขับรถนั่นแหละที่จมหายลงไปในแม่น้ำ
นายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกเอง
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นภาพก็คือเข้าเยี่ยมให้กำลังใจ
ภรรยาของนายแจซุงฮานะคะที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพิษณุเวช
ซึ่งขณะนี้ภรรยาอาการดีขึ้นตามลำดับแล้ว
เหลือก็เพียงแค่ต้องหาร่างของสามีเธอให้เจอเท่านั้นเอง